อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลก
พระรูปหนึ่งซึ่งท่านมีศักดิ์เป็นเจ้าอาวาส
วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลกนะครับ

เพื่อจะไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างมาก่อสร้างงานที่วัด
แต่ปรากฏว่าระหว่างอยู่กลางทางนี้นะฮะ
ก็ขับไปชนคนงานของกรมทางหลวงชนบท
ขณะเกิดเหตุนะคนที่ถูกชนนะคุณ
ขาขาดสองข้างเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
แล้วก็เป็นประเด็นว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตก็ถามว่า
พระสงฆ์ทำไมถึงขับรถเองได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ที่ผ่านมาบนถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสองศูนย์
สายวังนกแอ่นเนินสว่างบริเวณกมที่หก
บ้านห้วยไผ่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
โดยพระจิรวัตรบรรดาสงฆ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าอาวาสวัดวังสมบูรณ์เป็นคนขับรถเก๋งสีขาว
และไปเฉียวชนกับนายชะลอพงพาณิชย์อายุ หกสิบสี่ ปี
ลูกจ้างของกรมทางหลวงชนบท
ที่นายชะลอกำลังยืนผสมสีและปูน
อยู่ท้ายรถกระบะสีเหลืองของกรมทางหลวงชนบท
เพราะเขามีการตีเส้นจราจรใช่ไหม
แต่ทีนี้เจ้าอาวาสขับรถสีขาวมา
กะจะแซงรถอีกคันแล้วก็มันหลบกันไม่พ้น
จนมาชนคนงานของกรมทางหลวงชนบทจนเสียชีวิตนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะทำให้นายชะลอเสียชีวิต
ในลักษณะนั่งคว่ำหน้าอยู่บริเวณล้อหลังของรถเก๋ง
มีบาดแผลหลายแห่งตามร่างกาย
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าขาขาดทั้งสองข้างเลยนะครับ
ที่รถเก๋งของที่รถเก๋งแล้วก็ศพของนายชะลอก็เต็มไปด้วยสี

เพราะว่านายชะลอกำลังผสมสีอยู่คุณ
สีขาวเลอะเต็มศพเลยนะครับ
โดยพระจิรวัตรได้ลาศิกขาเป็นคารวาสแล้วนะฮะ
แล้วก็มาพบกับพนักงานสอบสวนที่สพวังทอง

บอกว่าวันเกิดเหตุนั้นนะครับได้ขับรถ
่งหน้าไปซื้ออุปกรณ์ซ่อมแซมห้องน้ำของวัด

ระหว่างขับรถมาถึงทางโค้ง
เห็นเจ้าหน้าที่กำลังซ่อมหลักกิโลเมตร

พอเห็นกลับมาหันกลับมาในเลนซ้ายของตัวเองนะฮะ
ก็ปรากฏว่าไปชนกลวยยางสองอัน
เพราะมัวแต่ดูเจ้าหน้าที่ที่ทำทางอยู่
ทีนี้ไม่ทันได้ดูทางของตัวเองนะฮะ

ปรากฏว่าไปชนเข้ากับกลวยยางสองอันแล้ว
แล้วก็ชนเข้ากับนายชะลออย่างจังนะครับ
นอกจากนี้นะครับทาง นายจิรวัตร
ตอนนี้เป็นนายแล้วนะเพราะว่าลาศิกขาออกมาแล้ว
ก็ยังรับปากว่าจะจ่ายเงินเยียวยา
ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจำนวน เก้าหมื่น บาท
เบื้องต้นก็หาเงินมาได้แล้ว ห้าหมื่น บาท
แล้วก็จะหามาจ่ายเพิ่มให้ครบภายในสามวัน
นี่ก็เป็นภาพของการจ่ายเงินให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีทางพนักงานสอบสวนสพวังทองของพิศนุโลก
ก็ต้องแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
จากนั้นปล่อยตัวไปเนื่องจากผู้ก่อเหตุไม่มีพฤติการในการหลบหนีครับ
หลังจากนั้นนะครับนายจีรวัตรผู้ก่อเหตุ

เพื่อนำพวงกรีดไปแสดงความเสียใจ
แล้วก็มอบเงินเพื่อร่วมเป็นเจ้าภาพ

พร้อมกับจุดทูบขอขมาผู้เสียชีวิต
โดยได้กล่าวขอขมาทั้งน้ำตากับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยครับ
นี่แหละครับทางครอบครัวและญาติพี่น้องของผู้ตายของนายชะลอน
ก็เข้าใจนะฮะอโหสิกรรมกันไปนะครับ
แต่ว่าทางครอบครัวก็บอกว่าผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัว

จริงแล้วทำหน้าที่อาสาตำรวจบ้าน
แล้วก็นายชะลอเป็นลูกจ้างของกรมทางหลวงชนบท

แต่ว่าทางหน่วยงานยังว่าจ้างให้ทำงานต่อ

ช่วยเหลืองานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดีนะครับ
ก็ถือว่าอโหสิกรรมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุกันนะครับ